ช่วงนี้พาคุณผู้ชมกลับไปที่หนองบัวลำพูอีกครั้งหนึ่งครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานสดมาจากที่วัดศรีอุทัยจังหวัดหนองบัวลำพูครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่วัดศรีอุทัย
ภาพที่สุดสะเทือนใจก็คือ
บรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผ่านพ้นไปแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
มีการลำเลียงร่างของ
ภรรยาแล้วก็ลูกของผู้ต้องหาออกจากวัดไปแล้ว
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที

บริเวณเบื้องหลังของดิฉันเนี่ยก็จะเป็น

รวมไปถึงชาวบ้านจากหมู่บ้านต่าง

ว่าวันนี้นับพันคนเลยทีเดียวที่เข้ามาร่วมกันนะคะในการส่งผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ผู้ที่ เสียชีวิตนะคะจากกรณีที่เกิดขึ้นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์นะคะ
ขณะที่พิธีการนั้นก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย มีร่มนะคะมีพิมเสนเจลแอลกอฮอล์นะคะเป็นของชำร่วย
เดี๋ยวไปดูพิธีการในช่วงเวลาช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกล่องเพลิงพระราชทานถูกอัญเชิญมายังศาลาธรรมสังเวช
ซึ่งเป็นสถานที่พิธีจัดพระราช พิธีพระราชทานเพลิงศพในพระบรมราชานุเคราะห์ที่วัดศรีอุทัยบ้านอุทัยเหนือ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็เดินทางมาถึงศาลาจัดพิธีแล้วปลัดอำเภอหนองบัวลำพูก็ได้อ่านหมายรับสั่ง
อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประชาชนยืนสงบนิ่งไว้อาลัย
แด่ผู้วายชนหนึ่งนาทีก่อนที่ประธานในพิธี
จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อพระสมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรพระราชทาน
ขึ้นทางดอกไม้จันทร์ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะคะ
จากนั้นข้าราชการญาติแล้วก็ชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์
จึงได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธี
แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการชาปนกิจหรือว่าการเผาจริงนะคะ
นอกจากนี้ค่ะภายในงานก็ยังมีการแจกจ่ายของชำรวย
ซึ่งประกอบไปด้วยร่มสีฟ้าพิมเสนแล้วก็เจลแอลกอฮอล์
ให้กับชาวบ้านและแขกที่มาร่วมงานด้วย
โดยมีนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็จิตอาสาเป็นผู้เดินแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเดินแจกดอกไม้จันทร์พระราชทาน
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในการจัดพิธีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ส่วนการดูแลบริเวณโดยรอบพื้นที่ที่จัดงานทางตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ได้เข้าประจำจุดต่างเพื่อที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัย
อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยในทุกจุดค่ะ
คุณผู้ชมคะในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูก็มารับร่างของภรรยา
รวมไปถึงลูกชายของผู้ก่อเหตุนะคะกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะ
ในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูรวมไปถึงจังหวัดอุดรธานี
ขณะเดียวกันประชาชนที่มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้
ต่างก็เศร้าอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว
ล่าสุดจากวัดศรีอุทัยจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ